คุณผู้ชมครับแม้ช่วง ห้า ปี สิบ ปีที่ผ่านมาห้างค้าปลีกสมัยใหม่จะเข้ามาตีตลาด
เรื่องของร้านโชว์หวยไปค่อนข้างมากบางส่วนก็ล้มหายใจจากไปปิดตัวไปก็มีเหมือนกันนะครับ
แต่ว่าณวันนี้ร้านโชว์หวยกำลังจะคัมแบ็คกลับมาใหม่นะครับ
จากว่ามีผู้ผลิตสินค้ารายใหญ่เข้าไปช่วยเรื่องของการปรับปรุงโฉมของร้าน
เรื่องของการจัดวางสินค้ารวมทั้งเรื่องของการทำตลาด
ทำให้วันนี้เขาสามารถมียอดขายเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ติดตามพร้อมกันกับคุณมาซีรีกล่อมแก้วครับ
ปีมาแล้วที่ร้านโชว์หวยธรรมดาธรรมดาในพื้นที่ เก้าจุดห้า ตารางวาของเฮียกู้
ถูกเปลี่ยนแปลงรูปโฉมใหม่หลังจากจัดวางสินค้าอย่างเป็นระบบ
สะดวกต่อการซื้อของลูกค้าทำให้ยอดขายต่อวันเพิ่มขึ้นจากหลักพันเป็นหลักหมื่น
หรือเพิ่มขึ้นร้อยละแปดสิบ โดยมีลูกค้า สี่พัน หลังคาเรือนในหมู่บ้านรัตนาธิเบศร์ย่านบางบัวทองเข้ามาอุดหนุน
ก็ยอดขายก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ
จากจากยอดขายเดิมก็ดีขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์
เฮียกู้ถือเป็นหนึ่งในโครงการร้านติดดาวหรือร้านข้างบ้าน
ที่ต้องการยกระดับร้าน โชว์หวยไทยให้มีศักยภาพในการ ดำเนิน ธุรกิจหรือว่าเรา อยากจะ เริ่ม หาธุรกิจ
ด้วยการให้คำแนะนำทั้งการปรับปรุงรูปชมร้านให้ทันสมัย
เรียงสินค้าทำการตลาดให้ไปจนถึงจัดโปรโมชั่น
ขายสินค้าครอบคลุมหลายประเภท
สำคัญที่สุดเจ้าของร้านต้องมีทัศนคติเปิดรับการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการขาย
สอดรับกับพฤติกรรมผู้บริโภคยุคใหม่
เจ้าของร้านเนี่ยจะต้องมีใจในการที่พร้อมที่จะพัฒนานะครับให้เกิดศักยภาพในการค้าขายแล้วก็ปรับเปลี่ยนรูปแบบร้านให้สามารถที่จะมีศักยภาพในการแข่งขันได้
นั่นคือหลักสามประการนะครับที่เป็นหลักเกณฑ์ที่ร้านติดดาวควรจะต้องมี
ปัจจุบันโครงการร้านติดดาวมีโชว์หวยเข้าร่วมโครงการกว่า หนึ่งหมื่น ราย จากจำนวนโชว์หวยทั้งหมดกว่า สี่แสน รายทั่วประเทศ
และคาดว่าภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะมีจำนวนร้านติดดาวเพิ่มขึ้นเป็น สองหมื่น รายค่ะ
มาสิรีกล่อมแก้วข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน